ก็ตอนนี้นะครับการระบาดโควิดรอบสองก็ได้รับผลกระทบเหมือนฟุตบอลเหมือนกัน

ก็คือผู้ฝึกสอนนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ที่เข้าสนามแข่งขันต้องมีการตรวจโควิดก่อนเข้าสนามทุกสัปดาห์
ส่วนเรื่องของสนามแข่งขันจะหาผู้รับผิดชอบที่พร้อมอนุญาตให้แข่งขันได้
อาจจะเป็นในกรทมหรือว่าต่างจังหวัดถ้าเป็นไปได้นะครับ
ก่อนการแข่งขันสิบห้าวันนั่นหมายความว่าวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีก
จะกลับมาแข่งอีกครั้งในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ต่อไปครับ